ส่วนความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเรื่องของวัคซีนคุณณัฐพงศ์ค่ะ
ก็เป็นการเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านค่ายมือถือนะคะ
สำหรับผู้ที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปกับเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะ
ฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะโดยผ่านค่ายมือถือ
ดีแท็ก เอ ไอ เอส True นะคะ กรมการแพทย์เนี่ยได้แจ้งปรับให้ผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป
สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และฉีดได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
เปิดให้ลงทะเบียนนะคะให้ผู้มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็คือเกิดก่อนวันที่หนึ่งมกรา
ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง
สามารถลงทะเบียนได้ผ่านค่ายมือถือ สี่ ค่ายนะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม
โดยเริ่มตั้งแต่ เก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่ เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
ที่ประตูสามศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะ
วันนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ประกาศยอดจองสิทธิ์วัคซีนซิโนฟาร์ม เจ็ดหมื่นห้าพัน ราย
ซึ่งครบแล้วหลังจากที่เปิดให้ประชาชนจองตั้งแต่สิบโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ช่วงสิบโมงเช้านี่หลายคนก็โทรไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับนะคะ
เขาอาจจะกำลังจองวัคซีนอยู่ ครับ
จากกรณีโรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้เปิดลงทะเบียน
ขอรับการจัดสรรวัคซีนซีโนฟาร์มสำหรับบุคคลธรรมดา
รอบสองจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน รายตั้งแต่ สิบนาฬิกาสิบนาทีของช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็มีการแจ้งผ่านทางเฟซบุ๊คของโรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ
บอกว่าขณะนี้การลงทะเบียนขอรับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับบุคคลธรรมดารอบสองเต็มจำนวนแล้วค่ะ
ผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จสามารถกลับเข้ามาจองวัคซีนเลือกโรงพยาบาลเลือกวันนัดฉีดนะคะ
แล้วก็โอนเงินให้เสร็จสิ้นตั้งแต่วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาจนถึงวันที่ หก สิงหาคมเวลา สิบแปด นาฬิกา
แล้วก็เลือกวันนัดเข้ารับการฉีดได้ตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
นี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ
คือบรรยากาศวันนี้เนี่ยวันนี้ก็จะมีคนเนี่ยพยายามเข้าไปเพื่อที่จะไปจองเป็นจำนวนมาก
อย่างผู้หญิงคนนี้ท่านนี้เนี่ยนะคะออกมารีวิวเลยบอกว่าโอ้โห
จองวัคซีนซิโนฟาร์มใช้มือถือจองวันนี้เนี่ยกดรัวยิ่งกว่ากดซื้อบัตรคอนเสิร์ตซะอีกคุณณัฐพงศ์
เขาเขารีวิวไว้แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
ต้องเร็วมากขนาดไหนอะนะคะนี่ค่ะผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่งนะคะ
เผยคลิประบุบอกว่าซิโนฟาร์มใครได้ขอดูหน่อย
เพราะว่าเขาเนี่ยใช้มือถือของคนในบ้านห้าเครื่องอะค่ะเนี่ยค่ะ
ช่วยกันระดมมือถือกันเพื่อที่จะเข้าไปกดจองวัคซีนแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
จองไม่ได้นะคะบ้านนี้ไม่ สำเร็จ แต่ว่าหลังจากที่เรื่องดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปเนี่ย ครับ
ก็มีคนที่ตั้งใจเข้ามาจองวัคซีนในรอบนี้เนี่ยแชร์ปัญหานะคะว่าเขาเจออะไรกันบ้างนะคะ
บางคนบอกว่าก็เข้ามากดจองไม่ทันหน้าเว็บค้างอย่างนี้นะคะ
หรือสำหรับประชาชนที่อยากจะจองก็ต้องต้องรอรอบต่อไปนะคะพุธหน้า
แล้วก็ทุกพุธก็จะมีให้จองแบบนี้ค่ะขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก
ถึงปัญหาของการลงทะเบียนเมื่อเช้านี้บอกว่าระบบการลงทะเบียนเช้านี้เริ่มตอน สิบนาฬิกาสิบนาที
ปรากฏว่าพอเปิดงานได้ใช้งานได้ สองสาม นาทีเนี่ย แอปมันเริ่มช้า อืม ครับ
พลิเคชันเริ่มช้าแล้วก็ตรวจพบว่ามีคนใช้โปรแกรมพยายามเข้ามาในระบบแบบไม่ถูกต้อง
เขาก็เลยต้องปิดระบบเพื่อจัดการโปรแกรมที่ทำให้เกิดปัญหา สิบห้า นาที แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งตอน สิบโมงครึ่งนะคะ
รวมแล้วคนที่ลงทะเบียนสำเร็จเนี่ยมีทั้งหมด แปดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะครับ